คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุค่ะเกิดขึ้นที่จันทบุรีนะคะเป็นรถเก๋งเสียหลักไปชนกับรถกระบะ
ทำให้คนที่ขับรถเก๋งเนี่ยเสียชีวิตอัดติดอยู่ในรถเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงเป็นครูเพิ่งบรรจุได้แค่สามเดือน
แล้วก็เนี่ยค่ะเมื่อวานขับรถไปสอนหนังสือเพราะว่าหลังปีใหม่ไงเมื่อวานก็เปิดเรียนใช่ไหมคะ
เปิดวันแรกเลย ใช่ค่ะแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
แล้วครูสาวคนนี้กำลังจะแต่งงาน ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ ใช่ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
ไปดูเรื่องราวของครูสาวคนนี้ที่เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสะพานเลือกตะพงจังหวัดจันทบุรี
นางสาวโสพิตาโพธิมินหรือบีมอายุยี่สิบสี่ค่ะ
ที่อยู่ในรถเก๋งขับรถไปแล้วก็ไปอัดพุ่งชนกับรถกระบะนะคะ
คู่กรณีที่ขับกระบะนายพิชัยจิรวัตรอายุห้าสิบห้าบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถกระบะเขาบอกว่ารถเก๋งของนางสาวโสพิตาค่ะ
ข้ามเลนมามาขวางหน้ารถกระชั้นชิดมากแล้วก็เลยพุ่งมาชนกลางลำเลยนะคะ
นางสาวโสพิตาคนขับรถเก่งก็เลยเสียชีวิตค่ะ
ทางด้านแม่ของครูบีมนะคะคุณแม่ปริชาติมัชฌาชีพอายุห้าสิบเอ็ด

เป็นครูได้แค่สามเดือนเข้าบรรจุผ่านโครงการครูคืนถิ่น
ทั้งจังหวัดคัดเหลือแค่คนเดียวนะคะและครูบีมได้อะค่ะ
ครูบีมเนี่ยไฝฝันจะเป็นครูตั้งแต่เด็กแล้วแม่บอกแล้วก็ทำตามความฝันมาตลอด
เป็นคนเรียนเก่งมากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ตอนฝึกงานก็ไปฝึกสอนที่โรงเรียนในจังหวัดระยอง ไปเจอกับนายธีรทัศน์พิทยธีราพงศ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็เป็นครูสอนที่โรงเรียนนั้นทั้งคู่ก็คบเป็นแฟนกันคบกันมาปีกว่า
ฝ่ายชายมาสู่ขอจะแต่งงานกันอยู่แล้วค่ะยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์จะแต่งงานกันแล้วอะ
ที่บ้านจัดเตรียมงานแต่งเกือบครบทุกอย่างแล้ว วันนี้เป็นวันที่ร้านนัดให้ไปตัดชุดเจ้าสาว
เดือนเมษายนจะเข้าพิธีพระราชทานปริญญาบัตรด้วยค่ะแต่สุดท้ายก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
แต่เด็กมาเขาก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเลยเขาเป็นเด็กดีตลอด
เรียนก็ไม่เคยเที่ยวไม่เคยเตะไม่เคยตั้งใจเรียนมากแม่ก็เสียดายมาก
ด้านแฟนนุ่มของครูบีมนะคะนายธีรทัศน์ยังเศร้ายังร้องไห้ตลอดเวลา
ไม่พร้อมจะคุยกับใครค่ะศพของครูบีมจะมีการชาปนกิจในวันจันทร์ที่หกมกราคมนี้นะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะได้มีการโพสต์รูปภาพและข้อความเอาไว้ แฟนหนุ่มของครูบีมโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ หลับให้สบาย
ที่รักของพี่หนูไม่ต้องห่วงอะไรทางนี้เลยขอบคุณที่มอบความรักให้พี่
รอยยิ้มเหล่านี้หนูมีความสุขและสดใสจริง
ก็โพสต์ภาพนะคะโพสต์ภาพรอยยิ้มของครูบีมค่ะ
แล้วก็มีข้อความแบบนี้บอกว่านี่คือเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตพี่
แต่โพสต์ภาพอยากให้เห็นรอยยิ้มของครูบีมเป็นภาพสุดท้าย
ส่วนแม่ของแฟนหนุ่มครูบีมนะคะก็ได้แต่ปลอบใจลูกชายอะค่ะ

วันนี้เงียบเหงาเลยนะคะโรงเรียนประกาศหยุดเรียนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล
ซึ่งครูบีมเป็นครูประจำชั้นนะคะ
คุณครูจรินมนอ่อนครูโรงเรียนบ้านสะพานเลือกก็บอกว่าครูบีมนิสัยดีมาก
อบน้อมเป็นที่รักของนักเรียนและผู้ปกครอง
หลังเกิดเหตุพอผู้ปกครองรู้ข่าวทุกคนก็มาที่โรงเรียนนะคะ

เขาก็เป็นคนที่เก็บเด็กได้ดีนะผู้ปกครองก็ รัก ชอบเนี่ย
ที่มาโรงเรียนก็เสียดายกันทุกคนเลยเมื่อวานนี้โอ้โห
ผู้ปกครองมาเยอะมากก็คือ เสียดายครูบีมเสียดายครูบีมอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าจุดเกิดเหตุนะคะ
มันเป็นลักษณะของทางโค้งโค้งอันตรายรถขับเร็วแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยค่ะ
อืมนายโกวิทอยู่สุวรรณอายุสี่สิบสองเขาอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงจริง
ชาวบ้านเรียกกันว่า โค้งถอดวิญญาณ เนี่ย ใช่โอ้โห โอ้โห โค้งถอดวิญญาณ
คำมันฟังดูน่ากลัวจริงนะนายโกวิทบอกว่าหลายปีก่อนค่ะ
เคยมีคนขี่รถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุตกคลองกว่าจะเจอศพเนี่ยนะ
เดือนกว่า แล้วก็ยังมีอุบัติเหตุในพื้นที่ตรงนี้จุดตรงนี้ที่โค้งถอดวิญญาณเนี่ยค่ะ
เฉลี่ยคือเดือนละครั้ง และส่วนใหญ่ก็คือตายตรงนั้นเลยอะ อืม
ส่วนใหญ่คือเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุนะคะครับชาวบ้านทำบุญครั้งใหญ่ไปแล้วค่ะ
ตั้งใจว่าจะล้างอาถรรพ์แต่ก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอด
ปีที่ผ่านมามีคนขับซาเล้งถูกกระบะชนตายก็ตายคาที่
สัปดาห์ก่อนหน้าที่ครูบีมจะประสบอุบัติเหตุนะคะก็มีบิ๊กไบท์ชนกับรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง
ก็เสียชีวิตซึ่งเป็นคุณยายของครูที่สอนโรงเรียนเดียวกันกับครูบีม
ก่อนที่จะเป็นเหตุการณ์ของครูบีมเนี่ยค่ะซึ่งศพของคุณยายท่านนั้นน่ะยังไม่ทันเผาเลย
ครูบีมก็มาเสียชีวิตที่จุดเดียวกันตรงนี้ค่ะ
เมื่อก่อนถ้าถ้าเลยไปเนี่ยจะไปมันจะมีโค้งสะพานใช่ไหม
เขาเรียกว่าโค้งถอดวิญญาณสมัยก่อนคนตายเยอะมากเออวัยรุ่น
โค้งบางทีสองเดือนกว่าจะเจอคนหายมาหากันไปเจอ
เออสองเดือนโค้งก็เรียกว่าโค้งถอดวิญญาณแล้วก็ตอนหลังอ่าผู้ใหญ่เออผู้ใหญ่บ้าน
เขาก็ไปทำบุญ ไปทำบุญไปดอกเคาะกัน มันก็เริ่มหายมาเนี่ยแล้วเพิ่งเพิ่งปีนี้เยอะมากเลยผมที่ผมอยู่เนี่ยปีนี้เยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าจุดสำคัญก็คือเรื่องของ
ไฟส่องสว่างด้วยใช่ไหม แล้วก็คนที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง ใช่ค่ะ แล้วทางโค้งบางทีมันเป็นโค้งที่ขับเร็วแล้วมันจะหลุดหลุดออกโค้งอยู่บ่อย